คุณผู้ชมฮะที่โคราชรถเครนใหญ่ยักษ์เลย
เป็นรถเครนที่ใช้ในการทำทางรถไฟความเร็วสูง
ไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงจนหักโค้นลงมาสองต้น
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะเป็นภาพที่ทำให้เกิดไฟดับทั้งชุมชนเลย
แต่ที่น่าตกใจอีกไฟมันไหม้ฮะลุกลามย่าข้างทาง
และมีมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ผ่านมาพอดีคุณ
ชนสิครับชนเข้ากับเสาไฟที่มันหักโค้นลงมา
โอ้โหคุณอาการสาหัสนะฮะสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเรียบนคร
อู่ชานนท์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
เครนขนาดใหญ่ที่กำลังก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง
ไปชนอัดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างถนนเรียบนคร
เป็นเหตุให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นครับ
และสายไฟมันดึงเสาไฟฟ้าแรงสูงฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ย
หักโค้นลงมาขวางถนนอีกหนึ่งต้น
เท่ากับเสาไฟหักลงมาสองต้นเลยคุณ

มีประกายไฟลุกลามไหม้ป่าย่าข้างทาง
ทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างนะครับ
ดับเพลิงของเทศบาลนครราชศรีมาและเทศบาลตะบนบ้านใหม่
เร่งระงับเหตุครั้งนี้ใช้เวลาเกือบชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ

เพราะว่ามีผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดีในจังหวะที่เครนชนกับเสาไฟ
อะไรอย่างนี้คุณ แล้วเขามองไม่เห็นเสาไฟใช่ไหม?
มองไม่เห็นนะครับเพราะมันเป็นเหตุกระทันหันเหตุซึ่งหน้านะครับ

คางแตกเป็นแผลชะกันตามร่างกายมีบาดแผลเต็มไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครราชศรีมาเข้ามาตัดไฟ
เร่งเก็บกู้เสาไฟและสายไฟเพื่อให้รถสามารถสัญจรไปมาได้นะครับ
จึงสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ประชาชนได้ใช้งานตามปกติ
ก็ต้องมีการสอบสวนถึงอุบัติเหตุ
ที่รถเครนยักษ์ใหญ่คันนี้พุ่งเข้าไปชนกับเสาไฟแรงสูงนะฮะ